อะมากันที่คุณแม่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับกระแตสุพักษรบอกเลยว่าโอ้โหชีวิตดีงานรุ่งรักรถครอบครัวดี
ไปหมดทุกอย่างแต่ก็ไม่วายคลอดธุรกิจใหม่อีกแล้วคือยังรวยไม่พอหรือยังไง
ฉันอยากรู้มากเลย ตอนนี้ก็เลยขอลุยธุรกิจใหม่ ช่วยสามีนิดนึง
ทำน้ำแร่ยี่ห้อเจ้าขาคือเอาชื่อของลูกสาวเนี่ยมาตั้งยี่ห้อน้ำซะเลยนะคะ
ส่วนข่าวคัมแบ็คคืนสู่วงการบันเทิงก็เรื่องจริง
เพราะตอนนี้ค่ะกระแตเตรียมฟิตหุ่นตัดผมสั้น
เพื่อรอละครใหม่ในรอบสิบกว่าปี
เรียกว่างานนี้สามีตบไฟเขียวได้เลยจ้า
ทำน้ำแร่ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

คุณสามีเขาขอว่าขอเป็นชื่อลูกเป็นธุรกิจของลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ

เห็นได้ข่าวว่าเตรียมพร้อมฟิตจะมากลับมาเล่นละครแหละ
จริงไหมคะพี่บูบอก
จริงก็พยายามที่จะฟิตเพื่อที่จะไปเล่นละครนี่แหละค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมีมาเราก็ต้องมานั่งดูคิวกันอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ปีนี้ไหมคะคิดว่าสามงสามีไฟเขียว
ถ้าเกิดมีมาก็เดี๋ยวดูบทกันอีกทีค่ะ
ตบไหมคะหรือว่ากะแตกลับมาคิดว่าแนวหน้า
จะร้ายหรอคะจะร้ายอยู่